คุณผู้ชมครับก่อนที่เราจะพูดกันถึงเรื่องฝุ่น
องค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาตินะฮะก็เปิดเผย
ปรากฏว่าประเทศไทยมีความโปร่งใสลดลง
นั่นหมายความว่าปัญหามันมากขึ้น
ติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพนะครับในขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับใช่แล้วครับ
เพราะอย่างที่คุณทัศนัยบอกว่า
มีหัวข่าววันนี้อยู่หน้าหนังสือพิมพ์หลายฉบับครับ
ท่านดูสิฮะนี่ของไทยรัฐนี่ของไทยโพสต์
ไทยหล่นอันดับโปร่งใส
ปีที่แล้ว เก้าสิบหก มีความโปร่งใสลดลงร่วงลงมาหนึ่งแต้ม
แล้วก็มีข่าวว่าปปชเผยดัชนีโปร
งใสไทยแย่ลง

เขามีองค์กรองค์กรหนึ่งชื่อองค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติ
ไอ เขาตั้งอยู่ที่โน่นกรุงเบอร์ลินประเทศเยอรมนี
องค์กรนี้ เขาได้เผยแพร่รายงาน ประจำปี สองพัน
เขาเปิดเผยออกมาเมื่อวันที่ยี่สิบเก้ามกราคือเมื่อวาน
มีประเทศที่เขานำมาจัดอันดับเนี่ยทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศ
คะแนนเต็มเนี่ย ร้อยหนึ่ง เขาเขามีคะแนนเต็มร้อยหนึ่ง

อันดับหนึ่ง ที่ได้คะแนนมากเนี่ยแปลว่า มีความโปร่งใสมากทุจริตกันน้อยที่สุด คือเดนมาร์ก
เดนมาร์กนี้ได้แปดสิบแปดคะแนน จากคะแนนเต็มร้อยหนึ่ง
อันดับสอง นิวซีแลนด์
นิวซีแลนด์เนี่ยได้คะแนนแปดสิบเจ็ดคะแนนจากหนึ่งร้อย
ได้คะแนนเท่ากันสามประเทศ
ฟินแลนด์ สวิสเซอร์แลนด์
แล้วก็อ้าวใกล้บ้านเรานี่สิงคโปร์
ทีนี้พอดูประเทศที่ได้อันดับต่ำสุด
คือประเทศโซมาเลีย ได้สิบคะแนนเท่านั้น
เจาะเข้ามาดูเพื่อนบ้านเราในเอเชียเนี่ย

อย่างเมื่อกี้สิงคโปร์เขาติดท็อปไฟต์นะ
ความโปร่งใสสุจริต โกงกันเนี่ยน้อย

อันดับหกสิบเอ็ดนี่ได้ได้สี่สิบเจ็ดคะแนน
อินโดนีเซียได้สามสิบแปดคะแนน

ไทยเราอยู่ในอันดับที่
จาก หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศ
เราได้คะแนนสามสิบหกคะแนนจากร้อยคะแนน
ไปดูว่าเปรียบเทียบกับปีที่แล้ว
ปีนี้ลดลง ก็แปลว่าโกงมากกว่าปีที่แล้ว
ปีที่แล้วเนี่ยได้สามสิบเจ็ดคะแนนอยู่อันดับที่เก้าสิบหก
ปีนี้ไปอยู่อันดับที่๑๑๗
แปลว่าโกงกันมากกว่าปีที่แล้ว
เอาทีนี้ลองไปเปรียบเทียบดูนะ

ก่อนจะมีการปฏิวัติยึดอำนาจ
มีรัฐบาลคอสช กับมีรัฐบาลคอสชแล้ว

ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนี่ตอนนั้น
อยู่ท้ายรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งละ
บ้านเมืองกำลังวุ่นวายสับสน

ปีนั้นเราได้คะแนนสามสิบห้าคะแนน

แปลว่าทุจริตกันหนักมากปีนั้น

ปีที่คอสชเข้ามายึดอำนาจ
ได้คะแนนสามสิบแปดคะแนน
อันดับนี่อันดับแปดสิบห้า

ได้ สามสิบแปด คะแนน อันดับ

ได้สามสิบห้าคะแนนอันดับที่
อันนี้แปลว่ามีทุจริตมากพอกับปีที่
ก่อนจะมีการยึดอำนาจ

เราได้สามสิบหกคะแนน

แปลว่าในรอบสี่ปี
ที่อยู่ภายใต้รัฐบาลคอสช.
ปีสองห้าหกหนึ่งที่ผ่านไปเนี่ย
ได้คะแนนต่ำที่สุด
แปลว่าผลจากการประเมินมีการทุจริต
รายงานนี้สะท้อนอะไรครับ
สะท้อนว่าภายใต้รัฐบาลคอสช.

ไม่ได้ทำให้ทุจริตคอลลับชั่นน้อยลง

หนักกว่ารัฐบาลที่มาจาก เลือกตั้งอีก

ท้อนว่า ภายใต้อำนาจการบริหารไม่ว่าจะมาจากการเลือกตั้ง
หรือไม่ว่าจากมาจากยึดอำนาจมีอำนาจเต็ม
ปราบไม่ได้ เหมือนเหมือนกัน เหมือนเดิม
ทุจริตในแวดวงราชการ เหมือนเดิม
แล้วหลายโครงการเนี่ย ต่อเนื่องกันมาตั้งแต่
ทุจริตกันมาตั้งแต่ รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง
ต่อเนื่องกันมาเป็นสิบปี ใครมาเป็นรัฐบาล
ข้าราชการกลุ่มเหล่านี้ก็ทุจริตกันได้เหมือนเดิม
เห็นไหมล่ะฮะ โกงเงินคนจนกระทรวงพัฒนาสังคม
ทำกันมาต่อเนื่องไม่รู้กี่ปีต้องกี่ปี
รัฐบาลไหนมาก็ไม่เกี่ยวโกงกันอย่างต่อเนื่อง
โกงโกงเงินนักศึกษาโกงเงินครูกระทรวงศึกษาธิการ
ก็ทำต่อเนื่องกันมาเป็นสิบปี
รัฐบาลไหนมาก็ไม่เกี่ยว โกงกันได้ต่อเนื่อง
โกงเงินพระของสำนักพุทธ ก็ทำต่อเนื่องกันมา
แล้วที่ตั้งข้อสังเกตก็คือว่า
ไอ้ที่โกงโกงกันเนี่ย ที่เป็นข่าวและจับได้เนี่ย
ไม่ใช่ว่าหน่วยราชการองค์กรอิสระที่ไหนไปตรวจเจอนะครับ
ชาวบ้านจับโกงกันเองครับ
ที่หนูปฏิดาไปเป็นนักศึกษาฝึกงาน
นั่นเธอก็เจอและเปิดโปรงออกมาโอ้โหกลายเป็นเรื่องใหญ่
โกงเงินทอนวัดเนี่ย เป็นเพราะว่ามีเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งทางปากใต้
ได้รับการติดต่อว่าเอาไหมล่ะทำโบสถ์ให้ไปสิบล้าน
แต่ขอคืนมาแปดล้าน วัดจะได้เหลือแค่สองล้าน
พระเขาไม่ทนพระจึงมาร้องเรียนเช็คไปเช็คมาโอ้โห
มีตั้งเยอะแยะไปหมด หรือโกงเงินนักเรียนในกระทรวงศึกษาเหมือนกัน
มาจากการร้องเรียนทั้งนั้น มาจากภาคประชาชนอย่างเราเรานี่แหละ
ไปร้องเรียน ไม่ได้มาจากองค์กรตรวจสอบอะไรต่ออะไรทั้งหลายเลยครับ
ฉะนั้นก็แปลว่าองค์กรตรวจสอบของเรามีปัญหา
เลขาธิการเครือข่ายต้านคอรัปชันเนี่ยเนี่ยที่ไปนั่งคุยกันเนี่ย
ท่านก็ประเมินว่าปีนี้คอยดู ตัวเลขเราจะแย่แย่จริงๆ
และสิ่งที่ดรมานะพูดก็คือว่า กระบวนการตรวจสอบเรามีปัญหามาก
โดยเฉพาะในช่วงหลังสนชไม่ต้องพูดถึง
รัฐบาลจะทำอะไรไม่เคยยื่นกระทู้ไม่เคยยื่นอะไรให้ตรวจสอบ
การจัดซื้อจัดจ้างไม่เคย อ้าวรู้กันอยู่ว่ามีที่มายังไง
กระบวนการตรวจสอบในภาคราชการเรามีสตงนะฮะ
สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเนี่ย สตงก็จะมีแบ่งสายกันไปตรวจ
ใครตรวจกระทรวงไหนตรวจกระทรวงไหน
แล้วสตงเคยตรวจแล้วได้เรื่องอะไรบ้างล่ะครับ
ได้นิดหน่อยปลาซิลปลาสร้อย แต่ว่าที่เจอและตรวจสอบเจอเนี่ย
มาจากภาคประชาชนทั้งนั้น อันนี้ก็เอามาเล่าให้ฟังในวันที่
เขาประกาศคะแนนกันเออไหนเรื่องฝุ่นวันนี้ มันหนักจริงๆนะครับ
เรื่องฝุ่นเนี่ยมันเหมือนฟางบนหลังอูดอะ
ฉะนั้นตอนนี้อะไรที่เคยทำกันมาแม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อย
อย่าทำเพราะมันจะไปซ้ำเติมสถานการณ์ที่แย่
วันนี้อาการหนักเลย ผมเนี่ยเป็นตัวชี้วัดได้
ถ้าฟืดฟาดฟืดฟาดแปลว่าหนักแล้ว หนักแล้ว
มีคลิปจากเมืองจีนอยากจะปิดท้ายให้ดู
ตรุษจีนเนี่ยเขาจะจุดระเบิดไอ้จุดนั้นประทัดไม่ใช่ระเบิด
แต่ว่าดูสิคนจีนรุ่นใหม่เขาไม่จุดประทัด
แต่เขาเอาลูกโป่งมาทำให้เสียงดังเหมือนประทัดเอา

เอาละครับนี่แหละพี่น้องคนไทยเชื้อสายจีนของเรา
จุดจีนไม่กี่วันแล้วหยุดจุดประทัด
หยุดเผาโน่นเผานี่เผากระดาษอะไรต่ออะไรเนี่ย
ไม่ต้องเผา ใช้วิธีการนี้ซื้อลูกโป่งมา
แต่ลูกโป่งอย่าฉวยโอกาสขึ้นราคานะ ทำ
แบบนี้ปุ้งปังปุ้งปังแบบนี้ดีครับ

ก็หวังว่าขอความร่วมมือแล้วก็จะช่วยกัน
เพราะว่าตอนนี้เรื่องของฝุ่นหนักเหลือเกิน